พูดถึงเรื่องของน้ำเนี่ยนะคะช่วงที่มีฝนตกลงมาหนัก
ทางการเองก็จะต้องมีการแจ้งให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบ
และล่าสุดช่วงค่ำค่ะของวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
เป็นคลิปเหตุการณ์ถูกระบุว่า
เป็นเหตุการณ์พนังกั้นน้ำแม่กวง
ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่มันพัง
เพราะถูกน้ำป่าซัดมวลน้ำจะถล่ม
หรือเข้าท่วมในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลสันทรายหลวง
เป็นวงกว้างพี่น้องประชาชนยกของขึ้นสู่ที่สูง
เนื่องจากพนังกั้นน้ำแม่น้ำกวงในเขตเทศบาลสันนาเมงมันขาด
คลิปก็น่ากลัวข้อความที่เตือนออกมาก็โอ้โห
คนที่อยู่ในพื้นที่นะคะเอ๊ะต้องเก็บของแล้วหรือเปล่า
มันจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะจากกระแสข่าวนี้
กลับไปถามผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธาราค่ะ
ยืนยันว่าเขื่อนมันก็ยังคงอยู่ในสภาพดีนะ
แถมรับน้ำได้อีกตั้งเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ
นายเจนศักดิ์ลิมปิติผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำ
บำรุงรักษาแม่กวงอุดมธาราชี้แจงนะคะ
กรณีโพสต์แจ้งเตือนพนังกั้นน้ำแม่น้ำกวงมันพัง
ทำให้น้ำจะไหลทะลักเข้าสู่พื้นที่จริงแล้ว
เป็นพนังของฝ่ายต้นแพ่งในตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายค่ะ
ซึ่งจุดนี้เป็นฝ่ายรับน้ำต่อเนื่องมาจากเขื่อนแม่กวงอีกที
ภาพที่เห็นไม่ใช่เขื่อนแตกเอาง่ายดีกว่า
เขื่อนแม่กวงไม่ได้แตกแต่เป็นพื้นที่ของฝ่ายนะคะ
อกจากนี้ค่ะเป็นพื้นที่ตำบลสันนาเมง
จุดนี้จะเป็นพื้นที่รับน้ำเพราะว่าเขาเป็นพื้นที่รุ่ม
อาจจะได้รับผลกระทบจากฝนที่มันตกหนักจากพายุศิลากู
ถนนเชื่อมบ้านป่ากล้วยและคอกหมูป่าเนี่ยขาด
ส่วนเขื่อนแม่กวงค่ะยืนยันนะคะสภาพมั่นคงแข็งแรง
ปริมาณน้ำตอนนี้พร่องไปหมดละเหลือ
ทำให้ฝนตกอีกก็จะคงยังรับน้ำได้อีก
หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ
ซึ่งหลังจากเกิดฝนตกโครงการหยุดการส่งน้ำ
ตั้งแต่เช้าของเมื่อวานนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วก็ยืนยันว่ารับน้ำได้อีกนะคะ